เมื่อวานนี้เปิดประเทศวันแรกผ่อนคลายก็วันแรกด้วย
ก็มีหลากหลายพิกัดนะฮะบางพื้นที่ก็ดูคึกคัก
บางพื้นที่ก็ดูหงอยเหงาเหลือเกินอย่างกลางเมืองฮะ
ย่านศรีลมเนี่ยผลปรากฏออกมาเหงาฮะ
หงอยเหงาคือลูกค้าค่อนข้างน้อยครับ

วันจันทร์ไม่ใช่เหรอ แล้วดูพื้นสิ ทำงาน
เปียกสักขนาดนี้ใครอยากจะออกมา
ก็เป็นธรรมดาหรือเปล่าที่บรรยากาศจะดูเหงาหน่อย

นี่คือย่านสีลมย่านสีลมแต่ว่าร้านแถวนี้ส่วนใหญ่ยังไม่ได้ชาพลัสนะฮะ
พอยังไม่ได้ชาพลัส ทำมาหากินแทบไม่ได้เลย
บางคนยังไม่ทราบเลยค่ะว่าถ้าจะเปิดเนี่ยไอ้ตามมาตรการ ผ่อนปลนเนี่ยต้องมีชาพลัสอะ ต้องมีต้องมีชา พลัสด้วย
แต่พอมีไม่ได้หรือยังไม่มีหรือยังขอไม่ได้
กระบวนการยังไม่จบก็ยังทำมาหากินไม่ได้ดังนั้นก็เปิดไม่ได้
เมื่อวานนี้ร้านบางร้านที่เปิดแล้วคนก็ยังไม่ค่อยคึกคักเท่าไหร่
นี่คือศรีลมใจกลางกรุงเทพมหานคร
ขยับต่อไปย่านฝั่งทนฮะคลองศาลคลองศาลก็คนน้อยเหมือนกันนะ
อย่างร้านหลบมุมบาร์บอกดีใจมาก
ดีใจในห่วงหลายเดือนที่ผ่านมารายได้ไม่มีตอนนี้เปิดได้แล้ว
คนค่อนข้างหงอยเหงาเพราะส่วนหนึ่งเป็นวันจันทร์

และที่สำคัญบางร้านเขาก็ไม่ค่อยจะมีชาพงชาพลัส
เดี๋ยวฟังจากเจ้าของร้านนะฮะคุณสุนันทาครับ
ไม่มีรายได้อะไรเลยก็คืออยู่บ้านเฉยๆ แต่ว่าก็ด้วยสภาพ ภูมิอากาศตอนนี้ก็คือเปิดร้านมาวันแรกก็เจอฝนตก ต้นเดือนด้วย แต่ก็ยังไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงแต่ก็ต้องดูกันไปเรื่อยๆค่ะ
ทางร้านนี่กำลังเตรียมที่จะไปยื่นที่จะขายเหล้าแบบตามที่รัฐเขาบอกไว้ไหมครับ?
ค่ะก็กำลังเตรียมการอยู่ค่ะเพราะว่าเขาบอกอ่า
คือเราลองทำในในระบบออนไลน์ดูก็ ลงค่อนข้างยากค่อนข้างจะยากน่าดูเหมือนกันค่ะ เดี๋ยวจะต้องต้องลองไปติดต่อที่เขตดูอีกทีหนึ่งค่ะอาจจะอาจจะง่ายง่ายขึ้นก็ได้ค่ะ อ๋อบอกไว้ตรงนี้เลยครับไม่มีอะไรง่ายเลยฮะ กระบวนการทุกขั้นตอนตั้งแต่ก้าวเข้าไปที่สำนักงานเขต ครับ
ไม่มีคำว่าง่ายเลยต้องเป็นไปตามระบบระเบียบไม่ใช่ขอวันนี้พรุ่งนี้ได้ขอวันนี้อีกสามวันได้ไม่ง่ายแบบนั้นนะครับแต่ตอนนี้ก็เริ่มทำมา

ตกเหมือนกันแต่คนเนี่ยค่อนข้างเยอะฮะเป็นหลักร้อยร้อยคน
หลักร้อยร้อยคนแล้วจบสามทุ่มนะ

ดังนั้นเขาก็กินดื่มตามสถานการณ์ปกติมีพี่ตำรวจเนี่ยบุกมาเฮ้ยจับแล้วเหรอยังยังยัง
มาทำความเข้าใจโผพี่มาขนาดนี้ใจหายแวบ ตกใจเหมือนกัน
นี่คือย่านเกษตรนวมินคนค่อนข้างฟินฮะเยอะกว่าหลายๆพิกัดนะครับ
แล้วแต่เมื่อวานนี้วันเปิดประเทศวันแรกนะ

อันนี้ต้องซ้อมตั้งแต่บ่ายเลย ถึงจะพร้อมตอนเย็นนะฮะไปทัน
แต่ว่าดูแลตัวเองด้วยนะคะกลัวว่าเดี๋ยวจะเกิดคลัสเตอร์ใหม่อีกนะคะ